ตอนนี้ยังถูกเดินหน้าเอาผิดอย่างต่อเนื่องครับ
ล่าสุดนายอาจริยะนั้นเดินทางไปยื่นเรื่อง
ปคบให้เอาผิดชายี่ห้อหนึ่งกับลุงพล
เรื่องของการโฆษณาเกินจริง

นี่เขามีหลักฐานไปยื่นเลยครับคุณผู้ชม
นายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์นะฮะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนำเอกสาร

ที่มีลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาเป็นพรีเซนเตอร์

การปราบรามการกระทำผิดเกี่ยวกับผู้บริโภค
หรือว่าปคบเอาผิดเจ้าของผลิตภัณฑ์
ลุงพลด้วยแล้วก็พวกด้วย
โดยมีการอ้างว่ามีการโฆษณาสรรพคุณเกินจริง
ผิดตามพรบอาหารมาตราสี่สิบ
แล้วก็ผิดตามมาตรา สี่สิบเอ็ด โฆษณา
เพื่อประโยชน์ทางการค้าโดยไม่ได้ขออนุญาต

นำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์

สรรพคุณของชาอันนี้กินเข้าไปรักษาโควิดสิบเก้ามะเร็งและลดไขมันได้
อัจฉริยะยืนยันว่าจะแจ้งความในวันนี้

แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นคู่กรณีขัดแย้งกันกับเรื่องของคดีชมพู่มาก่อนก็ตาม
แต่มันผิดในเรื่องของการโฆษณาตัวสินค้าที่มันเกินจริงนะครับ

หมอปลามือปราบสัมภเวษีได้กล่าวถึงเรื่องของการก่อสร้างพญานาคของลุงพลว่า
มันผิดตั้งแต่คิดจะสร้างแล้วนะส่วนใครที่คิดเริ่มสร้างทั้งที่รู้กันอยู่ว่า
ก็คือพระอาจารย์อนุชาหรือว่าพระพลวัดดานพระอินทร์เนี่ย
แต่ล่าสุดพระพลก็ได้ออกมาปฏิเสธ
เนื่องจากว่ามีเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างลุงพลกับพระพลนี่แหละนะ
ลุงพลจึงขอให้สัมภาษณ์เขาก็สัมภาษณ์ว่าตอนแรกนะลุงพลสัมภาษณ์ว่าอ๋อไม่ได้เป็นลูกศิษย์สายตรงของพระพลนะฮะ
ตอนนั้นเป็นคดีความกันก็เลยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้เป็นลูกศิษย์สายตรงของพระพล
ส่วนเรื่องของทั้งสองฝ่ายที่พูดไม่ตรงกันเนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายในการไปถ่ายมิวสิกวิดีโอของลุงพลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงแต่หมอปลาเขาบอกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่า ทั้งคู่เนี่ยต่างไม่ยอมรับในสิ่งที่ทำไม่ดีรับอยู่อย่างเดียวคือรับบริจาคอันนี้หมอปลาพูดนะฮะคุณผู้ชมไปฟังเสียงครับ ครับ พระพลน่ะเป็นคนถอนก่อนเนื่องจากว่า
กลัวเรื่องกฎหมายเรื่องการสร้างพญานาค ซึ่งมันมีคนถามพระพลว่าพระพลเป็นคนสร้างพญานาคใช่ไหมเป็นคนให้สร้างใช่ไหมซึ่งพระพลปฏิเสธ ซึ่งความจริงแล้วถ้าเราติดตามข่าวตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราก็เห็นว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่พระพลไม่มีส่วนรู้อะเพราะพระพระพลก็คือกุนซือ เบอร์หนึ่งของลุงพลณตอนนั้น แต่พระพลปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีส่วนรู้ ซึ่งเมื่อพระพลให้สัมภาษณ์แบบนี้ ลุงพลก็เลยสัมภาษณ์

หมอปลาก็สัมภาษณ์ดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิมนะฮะส่วนกรณีการจะทุบพญานาคหรือไม่
นั้นหมอปลายืนยันคำเดิมหากไม่มีใครกล้าทุบเดี๋ยวหมอปลาจะทุบเองว่าอย่างนั้น
อ่า แล้วก็เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะแกลงพื้นที่นะ
บอกว่าแกจะตั้งทีมทนายความช่วยถ้าเกิดว่ามีหมายมาที่บ้านของแม่กับพ่อน้องชมพู่นะคะ
ช่วยในฝั่งของแม่ชมพู่เนอะ นะครับ ใช่ค่ะอ่าก็แบ่งฝั่งกันสู้ชัดเจนเนาะ ใช่ค่ะ